ไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่คุณครูอาร์ตเป็นคุณครูสอนคอมพิวเตอร์ที่นครพนมถูกวัยรุ่นไปทำร้าย
เลือดคลั่งในสมองบาดเจ็บสาหัสนะครับ
วัยรุ่นห้าคนที่ทำร้ายนั้นไปมอบตัวแล้ว
แล้วบอกว่าเข้าใจผิดว่าคุณครูอาร์ตโยนขวดเข้าไปในวงเล่า
ก็เลยตามมาก่อเหตุนะครับสุดท้ายเขาก็บาดเจ็บปางตายนะครับ
คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดเนี่ยเห็นกลุ่มวัยรุ่นเห็นไหมขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยครับ
ซึ่งเหตุการณ์นี้ออกมาเป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าเป็นพ่อแม่แล้วก็ญาติของคุณครูอาร์ต
หรือว่านายวิรพงศ์มะสุสัยเป็นครูอัตราจ้างสอนคอมพิวเตอร์ที่มหาวิทยาลัยเอกชนชื่อดังที่นครพนม
ไปแจ้งความร้องเรียนต่อตำรวจและสื่อมวลชนบอกว่าคุณครูอาร์ตคือลูกชายเขาเนี่ย
ถูกแก๊งวัยรุ่นเจ้าถิ่นที่ไปเที่ยวงานบุญประจำปีนามัศกาลองค์พระธาตุจำปา
ที่อำเภอพลสวรรค์นครพนมเนี่ยรุมทำร้ายร่างกายขณะที่ขี่รถจักรยานยนต์พร้อมกับเพื่อนสาว
จนตัวเขาบาดเจ็บสาหัสสมองบวม ตั้งแต่ สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ แพทย์ต้องผ่าตัดสมองแต่คดีไม่คืบหน้าเลย
ก็เลยไปร้องทุกข์ขอความเป็นธรรมและขอให้ตำรวจนั้นเร่งรัดจับกลุ่มคนร้ายให้ได้
หลังจากเกิดเหตุตำรวจสพโพนสวรรค์ก็เร่งสืบสวนหาเบาะแสกลุ่มคนร้ายจนติดตามจับกลุ่มได้
ล่าสุดวันนี้ผู้ปกครองได้พาแก๊งวัยรุ่นที่ก่อเหตุรุมทำร้ายครูอาร์ตทั้งหมดห้ารายไปมอบตัวกับพนักงานสอบสวน
ก็มีนายโชคชัยมาปันอายุ ยี่สิบ ปี นายณัฐวุฒิใต้บุญเทียมอายุ ยี่สิบสอง ปี นายลายสือโยไลอายุ ยี่สิบสาม ปี แล้วก็เยาวชนอีกสองรายอายุ สิบหก ปีรวมเป็นห้ารายนะครับ
จากการสอบปากคำกลุ่มวัยรุ่นที่ร่วมกันก่อเหตุเบื้องต้นก็สารภาพว่าทำไปด้วยความคึกขนอง
เพราะเข้าใจผิดว่าครูอาร์ตนั้นเป็นคนปลาขวดใส่กลุ่มพวกเขาที่นั่งกินเหล้าอยู่ในงานบุญนั้น
ก็เลยขี่รถตามประกบและรุมทำร้ายระหว่างทางกลับบ้าน
เบื้องต้นตำรวจได้ดำเนินคดีในข้อหารร่วมกันทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นบาดเจ็บสาหัส
ซึ่งต้องรอผลการตรวจสอบจากแพทย์อีกครั้ง
แล้วหากสอบส่วนพบว่าการกระทำผิดนั้นมีการกระทำผิดอื่นร่วมด้วย
ก็จะมีการแจ้งข้อกระหาเพิ่มเติมในภายหลัง
โดยช่วงบ่ายที่ผ่านมาตำรวจได้คุมตัวผู้ต้องหาทั้งหมดไปขออำนาจศาลฝากขังแล้วก็คัดค้านการประกันตัวนะครับ

ตอนนี้ยังอยู่ที่โรงพยาบาลนครพนม
โดยได้รับความกระทบกระเทือนที่ศีรษะเป็นอย่างมาก
เลือดคลั่งในสมองอาการยังคงทรงอยู่

แพทย์กับพยาบาลยังคงดูแลอย่างใกล้ชิด
แต่ว่าพ่อแม่ของผู้เสียหายก็ขอให้ตำรวจนั้นดำเนินคดีอย่างถึงที่สุด
เพราะว่าเป็นการกระทำที่หดร้าย
แล้วส่งผลกระทบต่ออนาคตของลูกชายแล้วครอบครัวของพวกเขาเป็นอย่างมาก

แล้วก็เป็นเสาหลักในการทำงานหาเลี้ยงพ่อแม่นั่นเองนะครับ